นี่ที่ประเทศเช็คนะฮะ
ไปเจอกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในป่า

ป่านี้เขาเป็นป่าสงวน
ซึ่งแบบว่าดูแลสัตว์ต่างว่ามีพฤติกรรมอย่างไร
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดนั้นไปจับภาพหนุ่มแก้ผ้า

ภาพนี้นะคะได้จากกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ในป่า
บริเวณพรมแดนเชื่อมต่อสาธารณรัฐเช็คและประเทศโปแลนด์
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ

แล้วก็วิ่งแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา

ลึกพิลั่นดังนี้นะคะก็เลยส่งมาให้ตำรวจตำรวจก็ไปสืบ ตำรวจเช็คเจอไหม เจอ ชื่อนายมา เร็กเอ ชวัยยี่สิบเอ็ด ปี ไม่ใช่ ค่ะ หา เขาเจอ หา ย เจอเหรอเจ คอบแม่ ผมนึก ว่าเจคอบทไว ไลท์ เขาอยากเป็นหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ เจคอบ ตามหา เบลล่าอยู่ค่ะ เจครับเขา บอกว่า มาเร็กนั้นพอไปเจอตัวปรากฏว่าสารภาพว่าเป็นโรคซึมเศร้า
หวังว่าจะแก้อาการนี้ได้

คือไซเบีเรียเขาคิดว่าเขาเป็นเสือไซเบีเรีย
แล้วเขาพบว่าเขาเป็นไซเบรียปุ๊บเขาก็เลยแก้ผ้า
แก้ผ้าแล้วก็วิ่งไปมาแบบว่าโฮกปี๊บเป็นเสือไซบีเรีย
แล้วทำตัวดังนี้อยู่แปดชั่วโมง

เช้าขึ้นมาเป็นนายมาเรกโดนจับไปแล้วนะคะ
วิ่งไปวิ่งมา ยี่สิบสี่ กิโล

ไซบีเรียออกมาเหล็กเข้าคุกไป
เสียค่าปรับ
เออใช่อยู่ในกรง เสือเรา